เช้าหัวเขียวจัดให้ชุดใหญ่สำหรับคนที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบนะฮะ
ไปที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามทับห้าหมู่ที่สี่ครับ ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีครับของนางบุญเหลือบัวจำปา
คือที่นี่มีพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนคู่สองพี่น้องครับ

ที่นำขึ้นจากน้ำมาตั้งไว้ที่โต๊ะข้างสารพระภูมิ
มีร่างทรงมาทำพิธีให้นะครับโดยบอกว่า
ตะเคียนสองพี่น้องชื่อเจ้าแม่สร้อยทองและเจ้าแม่สร้อยแก้ว
ช่วงเริ่มพิธีชาวบ้านพยายามช่วยกันยกต้นตะเคียนขึ้นโต๊ะสามครั้ง
ยกไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับยกไม่ได้
แต่พอร่างทรงบอกว่าให้ทำพิธีใหม่กลับยกขึ้นได้อย่างง่ายดายเลย
นี่แหละฮะ นางบุญเหลือเล่าบอกว่าฝันเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยสองคน
บอกว่าคนหนึ่งชื่อสร้อยทองคนหนึ่งชื่อสร้อยแก้ว
จมอยู่ในโครนกลางทุ่งนามานานกว่าแปดสิบปีนะ
อยากจะขึ้นจากบ่อโครนหนาวเหลือเกิน ฟังเธอเล่าฮะ
อืม หกเดือนทีนี้เขาเอาขึ้นกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ครับ แต่เข้าฝัน เขาก็
ฝันว่ายังไงครับ เขาฝันว่า เข้าขึ้นจากน้ำ จมน้ำอยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ เก้าสิบปี แล้วก็เอาขึ้นมาครับ อืม
ไว้ร้อนเอาไปเข้าร่มหน่อยมารับหน่อย
จริงไหมตื่นเช้าก็เลยสองวัน
ลุกไปดู นอนอยู่ เข้าใจ เขาตากแดด
ก็มาถึงวันที่ยี่สิบแปดก็มาอาบน้ำ
ค่ะนะ
พาไปที่วัดล่ำช้างกันหน่อยตะบนศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ขึ้นเหนือค่ะไปส่องอ่างน้ำมนต์
หน้าพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หนึ่งเดียวที่ทำจากมวลดอกไม้แห้ง
จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกนะคะ
ทุกวันจะมีคนผลัดเปลี่ยนเวียนกันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็ส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์นะคะ
มีคนปุ๊บปั๊บรับโชคติดกันสิบสามงวดแล้วนะจ๊ะ

งวดนี้เขาเห็นบอกว่าเห็นชัดเลยจะเลยสองตาด้วยเจ้า
ไปฟังเสียงเขาหน่อยนะว่าเขาเห็นอะไรบ้าง
บนป่ะ พื้นฐานนั่นเลขห้า นี่เลขแปด เลขห้า หก เจ็ด ห้าแปดหกเจ็ด อันนี้สี่นี่จอกหน่อยตองที่เป็นเนี่ย เลขสี่ เออ อืม

ห้าแปดหกเจ็ดแล้วเลขสี่ ด้วย
เออเอา ไปเลี้ยงเอาไปเลือกเอา

ส่วนที่วัดพรายชุมพลนะฮะตะบนบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
นี่นักเสียงโชคเข้าไปขอโชคลาภ
จากทางด้านของตาจันดีกับยายศรี

เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว
ใครมาขออะไรก็จะสมหวังทุกอย่างทุกรายกันไปครับ
นะแต่ที่มันสร้างความฮือฮาให้กับบรรดาคนที่ชอบตัวเลขคือว่า
แหมเล่นตรงไหนไม่เล่นไหว้ตรงไหนไม่ไหว้ไปไหว้ในอ่างน้ำมนต์หน้าศาล
ทุกคนก็ทำไมมันดูเชื่องจังเลยอะทำไมเขียดตะปาบไม่ตกใจคนเลย
ชาวบ้านก็เลยอะเขียดก็มาอ่างน้ำมนต์ก็มาเขียดสามตัวใช่ไหม
ขอโชคลาภจากเขียดซะเลยละกันเสร็จพิธีนะฮะมันก็ลอยตัวแหวกไหว้โผล่มาให้เห็นบ้าง
ดำผุดดันว่าอยู่แบบนี้งานนี้แน่นอนคนที่เขาไปเขาก็เอ๊ะดูสิมันจะทำให้
น้ำตาเทียน แตกเป็นเลขอะไรหรือเปล่าหรือไหว้ไปไหว้มาเอ๊ะมันทำให้น้ำตาเทียน
ผสมกันเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไปยืนดูแบบนี้แล้วแต่คนจะมองนะครับ
ครับเอาละครับไปกันที่วิเศษชายชาญอ่างทองนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยได้จ้างคณะกลองยาวนะครับมาเล่นให้กุมารเทพที่เรือนเพชรพลอย
สวนป่าบ้านเสาห้าได้ดูกัน เพื่อขอโชคลาภจากกุมารเทพห้าองค์มีองค์ไหนบ้าง
มีเจ้าเพชรมีเจ้าพลอยเจ้าโพเงินเจ้านำโชคแล้วก็เจ้าผงพลายครับ
ที่ให้โชคบ่อยครั้ง ให้โชคบ่อยแค่ไหนสังเกตจากของเล่นสิเครื่องไหว้สินะครับ
เพียบเลยนะฮะเอาคนมาถวายเพียบเลยเมื่อเสร็จพิธีก็มาส่องขันนมล
แล้วก็จุดประทัดหนึ่งหมื่นนัดกันนะครับเพื่อนำเลขหางประทัดเนี่ยไปเสี่ยงโชคกันต่อไปนะครับ
พาไปที่ชัยนาธค่ะบรรยากาศการเลือกซื้อลอตเตอรี่หน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ
เขาบอกว่าเลขดังมาแรงแซงทางโค้งเลยนักนิยมตัวเลขเนี่ยมาถามหาแบบไม่ขาดสายนั่นก็คือ
ทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่น้ำท่วมจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งก่อนเนี่ย
นหนูขอไข่สองเก้าสามสี่แล้วก็เครื่องบินหนึ่งหนึ่งสองสี่สอง
ตัวเลขนี้ดังมากนะที่ดังไม่แพ้กันก็คือเลขหนึ่งหกแปด
เลขย่ามดูดทรัพย์ของไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยที่เขาได้กันมานะคะ
ขายดิบขายดีบางคนบอกว่าราคาเพิ่มขึ้น สองถึงสาม เท่าตัวเลยนะ
แต่ที่ผ่านมาเลขเด็ดเลขดังก็ไม่ค่อยจะออกนะ ดูกันให้ดีแล้วกันนะฮะ
เอาแต่พอเหมาะพอควรไปต่อที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคาราชวัดศรีสว่าง
วงนะฮะตะบนสุมเศร้าอำเภอเพ็ญที่อุดรธานีครับเป็นบ่อน้ำเก่าแก่อายุมากกว่าร้อยปีนะ
มันลึกตั้งสิบแปดเมตรเลยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของท่านพญานาค
เพราะว่าเคยฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำในบ่อสองตน
ก็มีการปรับปรุงบอกขึ้นมาใหม่แล้วครับให้บรรดาผู้ศรัทธาต่าง
ทั้งศรัทธาจากองค์ท่านพญานาคแล้วก็เรื่องของตัวเลขเนี่ยแวะเวียนกันไปกราบไหว้บูชา
บางคนก็ไปบริจาคทรัพย์เพื่อปรับปรุงบ่อ
วันก่อนมีพิธีบวงสวงขอโชคลาภกันได้เลขเด็ดกันไปสามตัว
ก็มีการเอาไปเขียนไว้ที่ขอบบ่อให้คนที่ไม่ได้ไปร่วมพิธีก็ไปส่องเอาเอง
แล้วก็ที่ขอบบ่อเนี่ยเขาจะมีบาทรับบริจาคนะคนเขาก็ไปดูไปส่องกันก็เห็นชัดเจนแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันต่อนะครับ ครับ
มาต่อกันที่ความแปลกของ ต้นกล้วยไม่ยอมตายอีกแล้ววันก่อนกล้วยหอมวันนี้กล้วยอะไรไปดูนะครับ
เป็นต้นที่ถูกตัดไปแล้วแต่มันยังแทงปลีออกเครือนะครับมาให้ชาวบ้านได้ฮือฮากัน
ต้นกล้วยต้นนี้อยู่หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างเลขที่หนึ่งสองเจ็ดครับตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
โดยพี่ธนพัฒน์ชินทิพย์ พี่เจ้าของร้านนะฮะ เนี่ยครับต้นกล้วยมันอยู่หน้าบ้านแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ตัดไปแล้วนะ ตัดไปแล้วแต่ว่า มันน่าจะตายไหมแต่มันไม่ตายครับมันก็แทงปลีออกเครือมาแบบนี้นับใหญ่เลยนะฮะ
คือที่พี่เขาให้ตัดเนี่ยเพราะว่า คือมันไปบังกล้องวงจรปิดนะ พอ สาม สี่ วันถัดมานะครับปรากฏว่านี่แหละครับมีปลีกล้วยเนี่ยโผล่ออกมากลางต้นเลยนะแล้วก็ออกเครือด้วย มีเก้าหวีครับคุณผู้ชมฮะนะครับแต่จำนวนลูกเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะฮะแต่เห็นพี่เขานับอยู่คือลูกน้องก็มากอ๋ อ ครับ ราบไหว้ขอโชคขอลาภไปนะครับ
แล้วถูกรางวัลซะด้วย มันพีคตรงนี้ ชาวบ้านรู้ข่าวนะครับก็มาตั้งเครื่องเส้นไหว้กันนะครับงวดนี้เนี่ยลูกน้องของร้านวัสดุก่อสร้างก็มาส่องเห็นเลขอีกครับคุณผู้ชมครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ ให้พี่เขาเล่าครับ อืม เลขอะไรฮะครับ

ไปที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชคุณนี่ค่ะ

ตั้งศพไว้ที่วัดควนสะบัวตำบลปริกค่ะ

แขกเรือมาร่วมไว้อะไรจำนวนมาก

นักเรียนผู้สูงอายุของวัดประดิษฐาราม สิบหก คน

ไม่คุณสวมชุดนักเรียนประถม

ร่วมกันส่งวิญญาณคุณทวดชมนะคะ

นอกจากจะชื่นชมวงอังกะลุงแล้วนะ
หวยก็ไม่พลาดที่จะดูอายุของคุณทวดชม

คือที่บอกน่ารักคือคุณป้าเขาถักเปียอ่า

ใช่เป็นนักเรียนสูงสูงอายุเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันค่ะ